ผู้ชุมนุมเองดูหวาดกลัวไหมครับ
ข้างในนั้นไม่มีไม่มีผู้ชุมนุมเหลืออยู่แล้วครับ
แต่ว่าอย่างน้อยก็ท่านได้ยืนยันมาว่าไม่ได้มีมาตรการที่รุนแรงไปกว่านี้
ไม่มีแก๊สน้ำตาแล้วก็ไม่มีกระสุนยาง
ก็มีความตั้งใจที่จะไปนำคนที่อยากจะกลับบ้าน

เพื่อที่จะกระจายสสไป นำคนเหล่านั้นออกมาเพื่อที่จะให้กลับบ้านได้อย่าง
ยังไงก็ต้องจัดก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตชดครับ แต่ว่า

ตอนนี้ท่านก็ยังยืนยันว่ายังไงก็ยังต้องต้องจับอยู่
ทั้งๆที่พวกผมเข้าใจว่ามีหลายคนอยากกลับบ้าน
แต่ว่าติดอยู่ในสนามกีฬาบ้างหลายๆที่บ้าง
ตามที่ได้รับรายงานมาก็พยายามอยากจะไปพาคนพวกนั้นกลับบ้าน

ว่ากัน จากการสอบถามเนี่ยทางท่านภัคพงศ์ได้บอกไหมคะว่าได้มีการใช้กระสุนยางหรือว่าอะไรที่มัน
เมื่อกี้ท่านให้ให้ท่านสัญญากับผมแล้วครับว่าไม่มีมาตรการที่รุนแรงแล้วครับคืนนี้

ต้องจับแล้วก็ไปที่ตชดแล้วก็ระดมสสทั้งพรรคก้าว
ไกลแล้วก็เรียกร้องพรรคฝ่ายค้านให้ ไปเจอกันที่นั่นแล้วก็เดี๋ยวจะ
ได้ไปรับรองสิทธิ์กัน อีกห้าพรรคยังไงบ้างคะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้ ไม่ต้อง
ฝากแล้วครับไม่ต้องฝากเพราะว่าเมื่อวานมีประชุมหัวหน้าพรรค
มีท่านสมพงษ์ท่านสงคราม แล้วก็มีตัวแทนจากหลายๆพรรค
ก็ได้เตรียมเอกสารหลักประกันที่จะคอยช่วยเหลือ
พี่น้องประชาชนที่โดนรวบจากประสบการณ์ที่ตั้งแต่คืนวันที่
บางคนมาเป็นครั้งแรก แค่อยากจะรู้ว่าเป็นยังไง
บางคนมารับแฟน ที่ตกหล่นอยู่
บางคน เป็นเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่โดนจับมา
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีการประกาศอยู่ใช่ไหมครับ
บางคนอาจจะทำงานอยู่แถวนี้หรืออะไรอย่างนี้ที่ไม่ไม่ได้ต้องการที่จะชุมนุมก็มี
น่าจะมีเยอะแล้วก็น่าจะมีที่โดนจับเยอะ

เพราะว่าบางคนอาจจะมาแถวนี้หรือเดินผ่านมาแถวนี้แล้วโดนรวบไปก็น่าจะเยอะอยู่
ถ้าจากสถิติใน สองสาม วันที่ผ่านมา
มองว่าการกระทำแบบนี้ในความรู้สึกเราในกลุ่มของเรามองว่ายังไงบ้างคะ
คือผมว่ามันเกินสัดส่วนไปเพราะว่าใน สองสาม วันที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ก็มีการแสดงออกให้ชัดชัดเจนว่าไม่มีความรุนแรง
ถึงแม้ว่าท่านบอกว่าจะทำเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น
มีการขอหมายสารมีอะไรมากขึ้น
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องก็ต้องมีการ มีการเจรมีการเจรจาไปด้วย
เราเห็นมีเด็ก อายุห้าขวบอยู่ในนั้น
เรามีคนที่อายุต่ำกว่าเด็กมหาวิทยาลัยอยู่ในนั้น
ก็น่าจะมีทั้งไม้อ่อนแล้วก็ไม้แข็ง
ถ้าท่าน ก็ควรที่มีจิตใจมีคนกราบแทบแทบเท้ากับพื้นไปแล้ว
ว่าขอให้หยุดยิงคนที่ควบคุมสถานการณ์อยู่
ก็น่าจะออกมาเจรจาด้วย แต่วันนี้ไม่มีการเจรจาเลย
เมื่อกี้ที่ได้เข้าไปคุยได้มีการขอให้ปล่อยตัวกลุ่มคนที่ยังติดค้างกันอยู่บ้างไหมคะ?

ขออย่าให้เพราะว่าหลายคนที่ต้องการที่จะกลับบ้านตอนนี้
ขอให้ ให้พวกผมไปพาพวกเขากลับมา

เจ้าหน้าที่กระทำแบบนี้จะยิ่งให้ยกระดับการชุมนุมหรือว่าสร้างความขัดแย้งมาก ขึ้นไหมคะ ก็ ทุก
ก็เราต้องมีสติแล้วก็เริ่มหันหน้ามาพูดคุยกันได้แล้วก่อนที่จะส
เกินไปครับ อย่างกรณีตอนนี้คิดว่าสถา
การจะยืดเยื้อเราจะเกิดอะไรยังไงคาดการณ์ยังไงไว้บ้างคะ
ตัวผมก็ไม่แน่ใจแต่ฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรก็ตอนนี้เรียกร้อง

ทางพรรคฝ่ายค้านนอกจากที่จะพูดคุยกันไปแล้ว
ในเรื่องของการช่วยเข้าประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ก็ยังพูดคุยกันถึงการที่จะเปิด การประชุมสภาวิสามัญ
เพื่อที่ให้มีการตรวจสอบการใช้อำนาจอย่างปัจจุบัน
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นการใช้อำนาจกฎหมายพิเศษ
ในช่วงที่ไม่มีสภา หมายความว่าอำนาจของฝ่ายบริหารเนี่ย
ล้นฟ้าในขณะที่อำนาจนิติบัญญัติตอนนี้ไม่มีอยู่
สิ่งเดียวที่จะทำได้ตอนนี้ในการถามถึงเหตุและผล
ในการประกาศพรกฉุกเฉินร้ายแรง
แล้วก็มาตรการในการควบคุมเป็นอย่างไร

มีการ เข้าควบคุมและมีการช่วยดูแลความปลอดภัยไปในตัวหรือไม่เนี่ย
มันไม่มีโอกาสที่จะได้สอบถามรัฐบาล
ตอนนี้ก็มีความตั้งใจที่จะเปิดประชุมสมัยสมัยวิสามัญ
แล้วก็ช่วยผ่อนหนักเป็นเบา ก่อนที่มันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยด
เดียว ร่วมรัฐบาลเขาบอกว่าไม่มีความจำเป็นที่

อ่า ท่าน แต่พอมัน เกิดเหตุการณ์วันนี้แล้วชัดเจนแล้วว่าตำรวจเนี่ยรวบรัดขั้นตอนมีการใช้กำลังเข้าสลายตามกลุ่ม ผู้ชุมนุม ครับ

ครับก็เรียกร้องไปยังท่านท่านจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
แล้วก็ท่านอนุทินภูมิใจไทยครับ
พวกผมมีอยู่ สองร้อยสิบ เสียง จะเปิดสมัยวิสามัญต้องใช้หนึ่งในสาม
เสียง ขออีก สี่สิบ เสียงก็จะสามารถเปิดได้

ก็ถ้าเกิดเราเปิดขึ้นเนี่ยสถานการณ์มันจะได้คลี่คลายไปก่อนที่มันจะไม่มีวันหวนกลับ
ประเมินไหมคะว่าสถานการณ์คืนนี้ค่ะจะยืดเยื้อถึงขนาดไหนอย่างไรคะ เอ่อเมื่อกี้
เท่าที่เท่าที่พูดคุยกับท่านภัคพงศ์บอกว่า

แต่เท่าที่ผมได้ยินมามีอยู่ไม่เยอะ
แล้วก็ดู บรรยากาศข้างในก็ค่อนข้างที่จะผ่อนคลาย
แล้วท่านเจ้าหน้าที่นั่งลงพักผ่อนแล้วก็น่าจะ คลี่คลายไปได้ด้วยดี
และท่านก็ได้ยืนยันว่าไม่มีการใช้กระสุนยางอย่างที่ บางคนกังวล
ก็สบายใจไปได้ไปปอนว่าจะไม่รุนแรงไปกว่านี้ครับ
ท่านผมได้เรียกร้องไปแล้วว่าคงต้องมีการ นำหน่วยพยาบาลเร็วเข้ามาอยู่ในพื้นที่
เวลาที่มีการปฏิบัติการอย่างนี้ทุกครั้ง
แล้วก็ท่านก็บอกว่าจะมีทีมที่พา ผู้บาดเจ็บที่แสบตาหรือผู้สูงอายุที่
หรือเด็กที่อยู่ในพื้นที่นำส่งโรงพยาบาลทุกที่

ยังไม่ทราบเลยครับ วันนี้เดี๋ยวขอเคลียร์ให้จบเป็นวันๆ
สถานการณ์คงเปลี่ยนไปทุกวันครับ